หลังจากที่สำนักพระราชวังนะคะประกาศงดการเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในวันที่หนึ่งแล้วก็วันที่สองธันวาคมนี้นะคะ ครับ
โดยระบุว่าพร้อมเต็มที่ในการสนับสนุนค่ะ
ที่จะเกิดขึ้นในช่วงวันที่หนึ่งถึงสองธันวาคมนี้
โดยบอกว่ากระทรวงมหาดไทยได้ประสานทางกรุงเทพมหานคร
เพื่อรณรงค์กิจกรรมดังกล่าวและจะประสานไปยังภูมิภาค
เพื่อให้ร่วมกันรณรงค์เพราะถือเป็นกิจกรรมที่ดีที่ทั้งภาครัฐและภาคเอกชนจะได้ร่วมมือกันให้เกิดการดูแลพื้นที่
กระทรวงมหาดไทยเองพร้อมสนับสนุนนะคะทั้งในเรื่องของการทำความสะอาดพื้นที่ท้องสนามหลวง
ได้ให้ทางกรุงเทพมหานครกำหนดจุดและก็ลงรายละเอียดในภาพรวมค่ะ
ขณะที่ยอดจำนวนประชาชนที่มากราบถวายบังคมพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
ณพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์ในพระบรมมหาราชวังเมื่อวานนี้
หลังจากที่สำนักพระราชวังปิดให้ขึ้นกราบถวายบังคมพระบรมศพ
ในช่วงเวลา ยี่สิบสอง นาฬิกา
มีจำนวนทั้งสิ้น สี่หมื่นสองพันห้าร้อยสิบหก คน
ส่วนยอดรวมประชาชนที่มากราบถวายบังคมพระบรมศพตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม
ถึง ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนมีจำนวนทั้งสิ้น เก้าแสนเก้าหมื่นหกพันเก้าร้อยแปดสิบสาม คนค่ะ